ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโอกาสไปไปพร้อมกับตลอดข่าววันนี้เลยค่ะ

นี่ค่ะเปิดภาพมาแบบนี้โอ้โห
บอกเลยว่ามันสวยมากนะคะ
คิดสภาพสิคะน้ำตกแบบเย็นฉ่ำที่อลังการแบบนี้
นั่นก็คือน้ำตกทีลอซูอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผาง

น้ำตกแห่งนี้อย่างที่บอกว่าเขาขึ้นชื่อเป็นราชาน้ำตกแห่งประเทศไทย
ยิ่งใหญ่ติดอันดับหกของเอเชีย

เพราะดูนะคะพื้นที่ของน้ำตกแห่งนี้
แค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันยิ่งใหญ่มาก
เป็นน้ำตกที่ไหลพาดผ่านลงมาจากความสูงสามร้อยเมตร
นักท่องเที่ยวนะคะใครที่มาที่นี่เหมือนกับคุณต้องมนต์ถูกมนต์สะกดเลยอะ
แล้วนอกจากจะถูกขนานนามว่าเป็นราชาน้ำตกแห่งประเทศไทยแล้ว
ยังถูกขนานนามว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในเมืองไทย

ใครได้มาเที่ยวชมที่นี่ได้มาเล่นน้ำตกที่นี่
รับรองว่าคุณฟินและจำไปแบบไม่รู้ลืมเลย
แต่ความอลังการของน้ำตกยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
นอกจากการได้เดินหรือว่าลงไปเล่นในน้ำตกทีลอซูแล้ว
ถ้าคุณไปถึงอำเภออุ้มผางยังสามารถไปล่องเรือชมสายน้ำของน้ำตกได้ด้วยค่ะ
ร่องเรือไปกลางลำน้ำแม่กลองเลยตลอดเส้นทางก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้นะคะ
แล้วผ่านจุดต่างไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสายฝนหรือน้ำตกทีลอจ่อ
คือเป็นน้ำตกที่มีลักษณะเหมือนเป็นสายฝนตกตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยังไม่พอล่องเรือผ่านไปอีกหน่อยเราไปเจอกับนี่

น้ำตกสายรุ้ง น้ำตกสายรุ้งเป็นไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาดในการมาร่องเรือตรงนี้เลยนะคะ
เห็นเป็นรุ้งเลยคุณจอสันสวยมาก
คือน้ำตกจุดนี้จะมีสายรุ้งตกกระทบกับพื้น

เพราะว่าถ้าไปผิดเวลาจะไม่ได้ดูไม่ได้เห็น
คุณจะต้องไปดูน้ำตกสายรุ้งในช่วงประมาณเวลาเก้าถึงสิบโมงเช้าเท่านั้น

แล้วเขาก็จะมีทัวร์ในการจัดการเดินทางร่องเรืออะไรต่างแบบนี้นะคะ

ช่วงนี้ก็ลองติดตามรายละเอียดกันดูได้
ว่าช่วงนี้เขาเปิดให้ไปท่องเที่ยวได้ไหม
หรือว่ามีทัวร์ที่ไหนที่รับนักท่องเที่ยวบ้าง
เพราะว่าจริงการเดินทางไปน้ำตกทีลอซูมันค่อนข้างยากลำบากนิดนึง
จะต้องแบบว่าเตรียมความพร้อมทางร่างกายและจิตใจนะคะ

มันเหมือนภาพในแดนสุนทยาในแดนสวงสวรรค์แบบนี้เลยเนาะ
และมีหลายบรรยากาศเหมือนเราไปถ่ายโปสเตอร์กัน
เอาภาพมาฝากนี้รับรองว่าเพื่อนๆอิจฉากันแน่นอนเลยนะฮะ